ที่จังหวัดบุรีรำคุณผู้ชมชาวบ้านตราหน้าเลยนะคะว่าหลานทรพีค่ะ
เลี้ยงเสียข้าวสุกมากคุณยายอายุแปดสิบปีค่ะ
เลี้ยงหลานคนนี้จนกระทั่งโตอายุยี่สิบสองแล้วแล้วตลอดชีวิตเนี่ยนะคะ
เป็นธาตุยาเสพติดค่อนชีวิตนะคะเข้าออกคุกเข้าออกสถานบำบัดยาเสพติด
เป็นว่าเล่นล่าสุดออกมาจากสถานบำบัดยาเสพติดได้สามวัน
สิ่งที่ทำคืออะไรรู้ไหมคะคลั่งยาเสพติดกระชากหัวคุณยายออกมาจากบ้าน
แล้วลากตัวคุณยายออกมามากลางถนนหน้าหมู่บ้านแบบนี้
แล้วกระทืบกระทืบกระทืบ สุดท้ายคุณยายเสียชีวิตค่ะ โอ้โห
นี่ค่ะ คือเพิ่งไปบำบัดแล้วออกมาได้สามวันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะพี่อุ๋ย นี่ขนาดไปบำบัดมานะเนี่ย
ชีวีนี้พลีให้กับยาเสพติดนะคะอืม
แล้วเนี่ยค่ะนี่ใส่กางเกงตัวเดียวแบบนี้นะคะ
สุดท้ายก็ถูกรวบตัวได้นั่นแหละ อายุยี่สิบสองเองอะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าพัตเตอร์ชื่อจริงชื่อว่าปียนัทบุตรคามนะคะ
ครับส่วนคุณยายคุณยายของพัตเตอร์เนี่ย
อายุแปดสิบ ท่านเสียชีวิตนะคะคุณยายคำตันบุตรคามค่ะ
สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
นายพัตเตอร์หลานชายมีอาการคลุ้มคลั่งอย่างหนักเลย
เพราะว่าติดยาเสพติดขาดยาไงออกมาจากสถานบำบัดได้สามวัน
ขาดยาก็เลยคุ้มคลั่งนะคะวันนั้นเนี่ยคุณยายคำตันกับคุณตาจันเนี่ย
ท่านทานข้าวกันอยู่นั่งทานข้าวอยู่ใต้ถุนบ้าน
พัตเตอร์เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ เดินแก้ผ้ามา เดินแก้ผ้าเข้ามาหายาย
ยายตะโกนต่อว่าไป ไล่ให้ไปใส่กางเกงทำไมไม่ใส่กางเกง
จากนั้นพัตเตอร์กลับไปหยิบกางเกงนะคะแล้วไปโยนทิ้ง
ทำให้ยายเนี่ยถามกลับว่าทำไมไม่ใส่กางเกง อืม
ทีนี้คุณตาจันค่ะแกกินข้าวเสร็จแกก็ลุกขึ้นจากโต๊ะกินข้าวไป
ปล่อยให้คุณยายกับหลานพัตเตอร์อยู่ด้วยกันสองคน
ไม่ได้คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้นะคะหลานชายจู่จู่เดินปรีเข้าไป
กระชากหัวคุณยายลากตัวออกมาออกไปที่ถนนกลางหมู่บ้าน
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่จังหวะนี้ คุณตาจันทำได้ดีที่สุดคือตะโกนห้าม
ไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือนะคะภาพที่เห็นต่อหน้าต่อตาคาตาคือ
หลานชายที่เลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดนะคะ ครับ
เป็นคนขาดสติแล้วตอนนั้นขาดสติแล้วจับหัวยายแท้ของตัวเองเนี่ย
โขกกับพื้นถนนหลายต่อหลายครั้งสลับกับกระทืบด้วย
ท่ามกลางเสียงร้องขอชีวิตของคุณยายท่ามกลางเสียงห้ามปลามของคุณตาและชาวบ้าน
พัตเตอร์ฟังไหมพัตเตอร์ไม่สนใจใครเลยค่ะ
แล้วตอนนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้พัตเตอร์
หันไปทำร้ายร่างกายชาวบ้านที่เข้าไปห้ามไง ชาวบ้านคนอื่นเขาก็เลยไม่กล้าเข้าไปห้ามต่อนะคะ อืม
จากนั้นพัตเตอร์ทำไงพัตเตอร์วิ่งหายเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะจบนะคะแต่มันไม่ได้จบแค่นั้นค่ะ
จู่พัตเตอร์เดินออกไปหายายอีกครั้งตอนนั้นยายสะบักสะบอมกลางถนนแล้วนะคะ
พัตเตอร์เดินออกไปหายายอีกครั้งหนึ่งแล้วสายฝนก็โปรยปลายลงมา
ถามว่าจะหยุดความบ้าคลั่งของพัตเตอร์ได้ไหมไม่ได้เลยค่ะ
เพราะยังไงต่อไหมคะพัตเตอร์จิกหัวยายตอนนั้นคุณยายไม่มีสติแล้วนะคะ
จิกหัวยายแล้วก็กระทืบกระทืบแบบไม่ยั้งอยู่แบบนั้นนะคะ
แล้วสุดท้ายคุณยายหมดสติแล้วเสียชีวิตในที่สุดอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
ครับ ผมก็บอกอย่าขาอย่าตีแม่มันบาปลูกมันบาปมันขำมันบาปโลเลยบอกว่าฟังลากไปโอ้ย เสียใจหลายตัวมันทืบลูก หลักหลักไปกลาง เขาที่สามทาง ผมก็ออกไปจากบ้านเขา
ทีนี้ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะกู้ชีพเขาก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วแหละ
ปั๊มหัวใจคุณยายแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้นะคะ
ไปตรวจสอบตามร่างกายของคุณยายเนี่ยพบว่าศีรษะเนี่ยเป็นบาดแผลชะกันเลยนะคะ
เลือดไหลอาบใบหน้าเลยค่ะคุณยายอายุแปดสิบแล้วอะ จะเดินก็ปกติยังไม่มีเรี่ยวแรง
สุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยควบคุมตัวนายพัตเตอร์ไปที่โรงพักหนองกี่นะคะ
สอบปากคำพูดจาไม่รู้เรื่องหรอกค่ะพูดจาวกไปวนมาอยู่แบบนั้นน่ะนะคะ
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะฮะบำบัดมาได้สามวันนี่

ช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ นี่ถนนหน้าบ้านหลังเกิดเหตุอะ
ที่หลานชายทำร้ายยายจนเสียชีวิต ที่บ้านก็เป็นที่ตั้งสวดศพของคุณยายด้วยนะฮะ
คุณยายคำตัน บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
คุณตาจันนี่นั่งเฝ้าอยู่ข้างศพคุณยายไม่ห่างเลยนะครับ
คือคุณตาจันเนี่ยบอกว่า ไม่อโหสิกรรมให้กับหลานชายนะฮะ
ต่อให้เป็นหลานแท้นี่ก็เถอะยังไงก็ไม่อโหสิกรรมให้
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วครอบครัวจะไม่ประกันตัวด้วย
หลานคนนี้เนี่ยไปบำบัดยาเสพติดไม่เคยดีขึ้นเลยออกมายังก่อเหตุสลดอีกล่าสุด
คุณระวีการได้คุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านป่าสามัคคีนะครับ
ก็คือนายสมพรทองเหลืองพลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านป่าสามัคคีหมู่๔
เป็นคนแรกที่เข้าไประงับเหตุ แล้วถูกพัตเตอร์นี่ต่อยเข้าด้วยนะฮะ
จนศีรษะนี่ยังแบบมีรอยกระแทกเจ็บอยู่เลย คือทางผู้ช่วยสมพรเนี่ยบอกกับคุณระวีการ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุตอนนั้นฝ่ายนายพัตเตอร์หลานชาย
กำลังเหยียบคอยายอยู่เลยนะฮะ นี่เห็นไหมยังมีแผลที่ศีรษะอยู่เลย
ตัวของผู้ช่วยสมพรเนี่ยบอกไปเห็นภาพแล้วมันสลดใจเหลือเกินก็พยายามพูดจาเกลี้ยกล่อมหวานล้อม
ให้นายพัตเตอร์เนี่ยปล่อยยายแต่ไม่เป็นผล พัตเตอร์นี่ดึงแขนยายลากยายไปกลางถนน
ผู้ช่วยสมบัติก็พยายามเข้าไปห้ามอีก ผู้ช่วยสมพรนะเข้าไปห้ามจนเกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้น
แล้วตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านก็มาถึงพอดีนำกำลังเจ้าหน้าที่มาพอดีก็ชาร์จตัวนายพัตเตอร์เอาไว้
ส่วนตัวของทางผู้ช่วยสมพรบอกว่าเขาเสียใจมากที่ช่วยยายเอาไว้ไม่ได้
คือพอมารู้ตอนหลังว่าเอ้ายายเสียชีวิตแล้วเนี่ยโอ้โห มันเป็นเรื่องน่าเศร้าใจกับชาวบ้านเหลือเกิน ค่ะ
ไม่น่าจะเกิดกับหมู่บ้านที่ผมเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์แต่ ไม่คิดว่า มันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น
กฎหมายน่าจะแรงกว่านี้สักนิด เพื่อความปลอดภัยของของชาวบ้าน
ที่ต้องมารับในสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นนะครับกับยาเสพติด

ช่วยกฎหมายให้แรงกว่านี้หน่อย นอกจากนี้นะคะคุณระวิการเนี่ย
ยังไปพูดคุยกับลูกพี่ลูกน้องของนายพัตเตอร์ด้วยนะคะ
ครับ เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเธอกับพี่น้องเนี่ย
ช่วยกันเลี้ยงพัตเตอร์มาตั้งแต่อายุสามเดือนนะคะ
พ่อแม่เขาเลิกรากันทิ้งเขาไปตั้งแต่เด็กอะค่ะ
เตอร์เนี่ยเป็นเด็กที่เกเรติดยาจนที่บ้านเนี่ย
แจ้งเจ้าหน้าที่จับตัวไปแล้วหลายครั้งนะคะ
พาไปเข้าศูนย์บำบัดยาเสพติดออกมาก็เหมือนเดิม

ก่อนเกิดเหตุก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ร้ายกับคุณยายเนี่ยนะคะ
นายพัตเตอร์เนี่ยเดินทางไปที่บ้านเพื่อที่จะไปตามหาเธอนี่
ลูกพี่ลูกน้องเล่าแบบนี้นะคะไปเคาะประตูหน้าบ้าน
แล้วพยายามที่จะพังเข้าไปในบ้านด้วยค่ะ
ตอนนั้นเธอกำลังอาบน้ำอยู่รู้สึกตกใจ
แล้วก็กลัวหวัดระแวงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะตอนนั้นอยู่บ้านเพียงลำพังกับลูกชายวัยหนึ่งขวบ
ก็เลยโทรหาสามีให้รีบกลับมา
แล้วก็โชคดีของเธอนะคะที่สามีกลับมาทัน
หลังจากนั้นพัตเตอร์ ยังตามไปหาเธอที่ปั๊มน้ำมันอีกครั้งนี่ค่ะ
พร้อมกับทำท่าทีเหมือนไม่พอใจนะคะเพราะว่าไปแล้วไม่ไม่เจอเธอ
สามีของเธอก็เลยไล่ให้พัตเตอร์กลับออกไป
กระทั่งตกเย็นเธอมาทราบข่าวร้าย
ว่าพัตเตอร์ไปก่อเหตุกับคุณยายซึ่งเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กค่ะ
คุณยายเลี้ยงพัตเตอร์มาตั้งแต่เด็ก เธอก็เอ๊ะคิดย้อนไป
ตอนนั้นตอนที่พัตเตอร์มาหาเธอที่บ้านแล้วพยายามที่จะพังประตูเข้ามา
ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าพังประตูเข้ามาได้เนี่ย
ไอ้เหตุร้ายมันจะเกิดกับใครคะ ก็กลัวเขาอะแหละ กลัว ไม่ตาน่ะจะเอ่อจะไป
บ้านหนูหรือต้องการจะไปหาสิ่งของมีค่าหรือต้องการ

อีกหนึ่งคนนะคะที่คุณระวิการไปคุยด้วยก็คือคุณป้าของนายพัตเตอร์ค่ะ
คุณป้าบอกว่าต้องการให้ตำรวจเนี่ยจับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่คุณป้า ลั่นวาจาแบบนี้เลยนะคะอยากให้ประหารชีวิตหลานตัวเอง
ครับ เพราะถูกจับไปดำเนินคดีแล้วก็บำบัดหลายต่อหลายครั้ง ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ
สุดท้ายก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเพราะฉะนั้นไม่มีในเมื่อไม่มีอะไรจะหยุดได้
ทางเดียวที่จะหยุดได้ก็คือความตายนั่นแหละค่ะ อยากให้ประหารชีวิตหลานพัตเตอร์เลยนะคะอืม
ป้าบอกแบบนี้ค่ะ แล้วครั้งนี้ก็เหมือนกันออกมาจากการบำบัดได้เพียงสามวัน
ก็มาเกิดอาการคลุ้มคลั่งถ้าเกิดว่าปล่อยไว้แบบนี้โอ้โหไม่รู้ว่าจะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่านะคะ
ที่ผ่านมาตัวเองแล้วก็ญาติทุกคนเนี่ยหวาดกลัวหวาดระแวงว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริง
เขาเป็นมาอย่างนี้มาห้าหกปีแล้วค่ะเขาติดยาครับเราเป็นอย่างนี้พวกฉันเนี่ยเซฟ
ตัวดี save ตัวพยายาม save ตัวตลอด เวลาเขาเวลาเขาจะก่อเหตุเนี่ยเขามีอาการคลุ้มคลั่งอะไรไหม เขาก็มีอาการแบบนี้ตลอดแต่พวกฉันก็พากันหลบหนีเอาไปบำบัดไม่รู้กี่ครั้ง
ต่อกี่ครั้งติดคุกออกมาเอาเข้าไปคุกสองครั้งสามครั้ง คดียา ยาเสพติด คดีอะไรฮะ ยาเสพติด อืมเขามีขู่ขู่ฆ่าขู่อะไรไหม มีค่ะฉันได้โดนสองครั้ง เอามีดไปจี้ฉันที่ปั๊มน้ำมัน ค่ะ ครับ โอ้โหเพื่อเอาเงิน
พิษภัยของยาเสพติดนะคะครับคุณนรงศักดิ์ฉิมจานเป็นผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานายพัตเตอร์เนี่ย
จู่ก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านนะคะ ไปร้องขอให้ช่วย อ่า
ขอให้ช่วยนะ ช่วยอะไรเลิกยาเสพติดเหรอหรือยังไง ขอให้ช่วยอะไรอะคะ
ไม่ใช่ค่ะทำไมฮะบอกว่าตัวเองโดนผีปอบเข้าสิง
จากนั้นก็แจ้งผู้ใหญ่บอกว่า ผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจะหาพระหาสายสินมามอบให้พัตเตอร์นะ
แล้วก็ขอให้พัตเตอร์เนี่ยไปนอนหน้าพระพุทธรูป แต่พัตเตอร์เนี่ยไม่ยอมกลับ ครับ
จู่ก็บอกร้องหิวผู้ใหญ่บ้านหาอาหารขนมมาให้กิน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจริงไม่ใช่เรื่องผีหรอก น่าจะเป็นเรื่องอาการหลอนจากยาเสพติด ครับ
ก่อนที่จะมาทราบข่าวร้ายว่าพัตเตอร์เนี่ยก่อเหตุสลดแบบนี้ขึ้นนะคะ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่านายพัตเตอร์เนี่ยมีพฤติกรรมคือ
ชอบเดินไปขอเงินจากชาวบ้านในพื้นที่ ถ้าเกิดว่าถูกปฏิเสธเนี่ยก็จะไม่พอใจนะคะ ครับ
ทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเขากลัวหวัดระแวงกันค่ะโอ้ย ชาวบ้านในพื้นที่ก็อยู่แบบไม่ผาสุกกันนะคะ
ตำรวจสพนกี่คุมตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ความผิดเรื่องสารเสพติดประเภทที่หนึ่งนะคะ
มันก็ต้องดูต้นทางด้วยอะใช่ไหมก็ต้องฝากผู้ใหญ่บ้านหรือว่าตำรวจในพื้นที่อะ
แสดงว่ายาเสพติดมันหาซื้อง่ายเหลือเกิน บำบัดกี่รอบออกมากี่ที เกลื่อนเลยอะค่ะ
มันก็หายาเสพติดเสพจนได้ยังไงมันก็ไม่จบถ้าเกิดยังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะ